ใช้รถใช้ถนนต้องมีสติตลอดเวลาเนาะ
หญิงสูงวัยท่านหนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ก็เลยถูกรถจักรยานยนต์ที่ตามมาข้างหลัง

ไปดูนาทีเกิดเหตุกันติดตามในช่วง

เหตุเกิดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ
ในเขตเทศบาลตะบนโนนสูงอำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชศรีมา ครับ
ช่วงเช้าวันที่ห้ากันยายนนะคะที่ผ่านมาเนี่ย

คุณยายวัยห้าสิบห้าถึงหกสิบปี
ประมาณนี้นะฮะขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วจู่เนี่ยก็คือจะเหมือนกลับรถเนาะ

ก็เลยจะกลับรถไปฝั่งตรงข้าม
ทำให้รถด้านหลัง

เขาคงจะไม่รู้ว่าคุณยายจะกลับรถ

ก็เลยชนเข้าอย่างจัง
เสียหลักพุ่งชนท้ายเข้าไปอะ
ก็เป็นเหตุให้ทั้งสองคันเสียหลักล้มคว่ำ

ก็น่าจะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ

ใครผิดใครถูกก็ไปว่ากันทางกฎหมายเนาะ

ที่เราก็เตือนทั้งสองคันเลย
เรื่องการใส่หมวกกันน็อก

กู้ภัยนะคะให้มาช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลโนนสูง
ส่วนตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็อย่างที่คุณชนะบอก
ก็มีการสอบปากคำคู่กรณีและพยานเดี๋ยวก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ใช้รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกหมวกนิรภัย
เพื่อป้องกันและลดอาการบาดเจ็บสาหัส
เข้าใจบางทีมันสะดวกนะแต่ก็เดี๋ยวจะต้องไปทะเลาะกับคุณตำรวจอีก
เพราะว่าไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกเพราะตำรวจเขากวดขัน
เรื่องของการสวมหมวกกันน็อกก็ไปโกรธเขาเวลาโดนจับ
นึกภาพออกไหม ถ้าเราทำถูกอะมันไม่ได้มีใครได้อะไรนอกจากตัวเราที่ได้